ดาราบางคนก็อาจจะมีความเขินบ้าง
อาจจะมีความแบบว่าโอ๊ยทำตัวไม่ถูกบ้างนะคะ
เออนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตามเลยค่ะกับช่วงเจาะแจ๊ริมจอ
เจอแฟนคลับทั้งทีพี่คนนี้ทำตัวไม่ถูกเลยจ้า
บอลเชิญยิ้มปริ่มใจเวอร์เจอแฟนคลับทักทายคล้ายกับว่าปลื้มมาก
งานเนี้ยบอกเลยพลิกล็อกทั้งช็อกและทั้ง
งง มาจากที่ไหนนะครับ เชียงราย
ก็คือดูผมประจำ ดูประจำ
ผมชื่อ หนุ่มกรรชัยและดูข่าวผมใช่ไหมครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ
ป้าจำได้คุณป้าผู้กองผมชื่ออะไรครับ คุณอะไรครับ คุณหนุ่มกรรชัย
คุณหนุ่มกรรชัย คุณหนุ่มกรรชัย คุณหนุ่มกรรชัย ขอบคุณมากครับ
เอ็นดูคุณพี่เขานะคะ มั่นใจในตัว เอฟ ซี มากมาก
แต่เนี่ยบ่ใจ้ไอ้หนุ่มเด้อเจ้า นี่ไอ้บอลเชิญยิ้มเจ้าปีเจ้า
เอ้า คนข้างหลังก็ขำจะขิดแล้วค่ะ
ว่าแล้วก็รีบไปจัดรายการเถอะค่ะ
คุณบอลกัญชัย เอ้ย คุณหนุ่มเชิญยิ้ม เอ้ย คุณบอลเชิญยิ้ม เอ้ย
ถูกแล้วไหมคะ เฮ้
เจาะแจ๊ริมจอ